คุณผู้ชมพาไปที่จังหวัดพยาวกันบ้างดีกว่า

นั่นเขาจัดงานวัดงานประเพณีที่ยิ่งใหญ่
แล้วเขามีการแข่งขันที่สนุกสนานฮือฮาเป็นอย่างมาก
เรียกได้ว่าเมามันทั้งคนแข่งและเมามันทั้งคนเชียร์
ไปดูวัดก่อนนะฮะที่วัดลีตำบลเวียงอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
ที่นี่นะครับเขาจัดงานประเพณีส่งน้ำพระธาตุวัดลีอายุ ห้าร้อยยี่สิบห้า
ปี ห้าสองห้า ปีเลยนะจ๊ะ

ในงานเดือนห้าเป่งขึ้น
โดยมีพุทธศาสนิกชนร่วมทำบุญส่งน้ำพระธาตุ
กันเป็นจำนวนมากคนเยอะจริง
ทางคณะกรรมการชุมชนวัดลีก็เลยบอกว่า

ก็เลยจัดการแข่งขันชนิดนี้ขึ้นมาดีกว่า
จะได้ร่วมด้วยช่วยกันร่วมกันสนุกสนาน
การชกมวยปิดตา
ปิดตาต่อยมวยเหรอ?
นี่ครับแบบนี้ครับปิดตาต่อยมวย
ไปดูไปดูการแข่งขันในแต่ละรุ่น
เพราะว่าเขามีรุ่นเล็กรุ่นใหญ่รุ่นผู้ชายรุ่นผู้หญิง

อันนี้ยังเป็นแบบเด็กวัยรุ่นอยู่นะ

โอ้โหชกขึ้นบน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

บอกเขาหรือเปล่าคะเนี่ย ไม่มีไม่มี

โดน โดน โดนแล้วคนเชียร์โดนแล้ว
โดนกองเชียร์

ผิดทางเอ้านี่กรรมการ
คุณชนะโดนชกเหรอคะ ไม่ค่ะอยากให้เป็นกรรมการ
ห้ามมวยหน่อย เนี่ยผมเห็นแล้วผมสงสารกรรมการกับกองเชียร์ที่สุด
ไม่ได้เกี่ยวด้วยเลยแค่คู่แรกก็มันแล้วฮะ แล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมมันมีหมัดหมัดที่น่าสน
ใจเขาบอกว่ามีหมัดน็อก มีเหรอ เดี๋ยวดูก่อนนี่หมัดน็อกเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆ เฮ้ย ไหนอะ ไหนคะ
เขาบอกว่ามีหมัดน็อก เอาสิเอาสิคือการดูมวยมันต้องดูหมัดน็อกโอ้ยน็อกแล้ว เฮ้ยสุดยอด

เวลานี้มันสะใจมาก
เดี๋ยวไปดูนะ เดี๋ยว เออไอตอนหมดยกนี่พี่ไปเอาอะไรมาเคาะ
อุปกรณ์ที่หาได้ตามท้องถิ่น

ผู้หญิงก็มีแล้วมันมีความน่ารัก
เวลาดูผู้หญิงชกกันเนี่ยบางคนบอกผมว่าเฮ้ยมัน
มันดู ผมว่าไปดูบรรยากาศ โหดร้ายไปไหมอะ
พร้อมกับเพลงเพลงนี้จะได้ดูแบบน่ารักครับคุณผู้ชมครับ
ตึกระฟ้าคอยบังเราอยู่ แต่เราก็หากันจนเจอ
มันนานแค่ไหนที่คอยเธอ คุณคะ

ภาพความโหดร้ายกลายเป็นภาพประทับใจไปในทันที

พอหันกลับมาปุ๊บเจอก็ปั๊บกอดกันใหญ่เลยค่ะ
ดูสิกอดรัดฟัดเหวี่ยงอุ้ยนวลเนีย
ค่ะเออเอาจริงนะคุณ
ลองไหมคะ ลองไหมคะ อะไร อ๋อลองกอด
ลองปิดตาต่อยดูไหมคะ

มีผู้หญิงสองคนลองไหมคะ

ว่าตอนปิดตาแล้วลองชกมันจะรู้สึกยังไงอะค่ะ
ผมผมไม่อยากรู้สึกอะครับเพราะว่าหน้าตา
คุณเป็นกรรมการนะคะ คุณมองเห็นนะ
ผมมองเห็นก็จริง แต่มันจะเข้าตาสิมันจะหลบไม่ทัน
เพราะไม่รู้มันจะมาทางไหนแล้วเข้าหน้าเข้าตา
ก็เห็นว่าน้องเขาเป็นผู้หญิงเขาดูน่ารักดี
น่ารัก แต่เนี่ยหน้าแย่พออยู่แล้ว เข้าหน้าเข้าตามันจะยิ่งแย่ รุนแรง
รักมุ้งมิ้ง
งูงีงูงีงู
แล้วคู่นี้คู่นี้สุดท้ายแล้ว
สุดท้ายแล้วก็เจอกันแล้วก็ต่อยกันสนุกสนาน
แล้วก็ให้ชนะไปทั้งคู่เลย
นั้นเรามาแจก ไม่แจกไม่แจก อ๋อไม่แจก นะคะ ก็เลยไม่แจก เอาร้อยบาท
ไปซื้อยาหม่องนะจ๊ะ แน่น้องเขาดีใจมากดูดูยิ้มแบบ จ้า คือมันเป็นกิจกรรมที่ให้เด็กๆได้มาแบบร่วมสนุกกันนะนะได้มาสานสามัคคีกัน
กองเชียร์เขาก็สนุกสนานกันไปด้วยน่ารัก